ตามต่อกันที่เหตุคดีสะเทือนขวัญนะคะที่บุรีรัมย์
ที่บอกว่ามีการไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกฝังอยู่กลางสวนกล้วย
ไร่อ้อยอยู่ตรงนั้นแล้วสภาพเนี่ยคือไม่รู้ว่าฆาตกรรมหรืออะไร
คือสภาพเขาทรมานใช่ไหม ใช่คือถูกมัดมือมัดเท้า
แล้วที่สำคัญยังถูกยิงด้วยนะคะ ศพของนายทิติศักดิ์ทูลฉลอง
หรือว่าในเท่อายุยี่สิบหกปี ซึ่งถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่ร่องน้ำกลางสวนกล้วย
แล้วก็ไร่อ้อยนะคะที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์ค่ะ
สภาพศพนะอย่างที่บอกน่ากลัวมากมี แผลถูกยิงสองนัด ค่ะ
ถูกยิงบริเวณศีรษะแล้วก็หน้าอกลำคอมีรอยเชือกรัดนะ
หูซ้ายก็ขาดถูกมัดมือไพ่หลังแล้วก็ถูกมัดขาทั้งสองข้าง
แล้วก็ยังไปเจอเชือกไนลอนทิ้งไว้อยู่แถวนั้นด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บเนี่ยเชือกนี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางด้านพ่อแม่ของนายเท่นะคะผู้ตาย
บอกว่าลูกชายหายตัวไปเป็นสิบวันแล้วก่อนจะไปเจอศพเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพนไซก็เลยเร่งหาหลักฐานเชื่อมโยงคดี
ตอนนี้ไปเรียกกลุ่มนักดื่มมาสอบปากคำก็คือเป็นกลุ่มที่ชอบนั่งดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำนั่นแหละ
แต่ตำรวจบอกว่าเนื่องจากคนตายเนี่ยชอบดื่มเหล้าขาวเป็นประจำแต่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะว่ามันเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
เพราะมันมีการฆ่าอย่างโหดเยี่ยม คนตายถูกยิงท้ายทอยและหน้าอกคอหัก
แล้วเรื่องของเรื่องคือคนตายเขามีประวัติ ประวัติว่าเคยทะเลาะกับคนในหมู่บ้านมาด้วย ค่ะ
แม่ค้าร้านขายของชำในหมู่บ้านบอกแบบนี้นะนางสาวสิรินพาเขาบอกว่าในเท่เนี่ยไม่ค่อยจะมาซื้อเหล้าที่ร้านนะ
แต่ก็รู้กันดีแหละเออว่าในเท่ชอบกินเหล้าจำได้ว่าวันสุดท้ายที่เจอในเท่นะ
แม่เขาบอกหายไปเป็นสิบวันใช่ไหม คนขายร้านขายของชำเขาบอกว่าวันสุดท้ายที่เจอในเท่คือเท่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่เลยวันนั้น ยังทักในเท่ไปเลยว่าโอ้เท่ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจังอะ อืม
โอ้นี่เท่จังงี้ อ๋อ ใช่ ในเท่ก็เลยหันไปแล้วก็ยิ้มอย่างเดียว ส่วนตัวเขาก็เลยคิดว่าเออก็แปลกดีเนาะ ค่ะ
แต่งตัวดีต่างจากทุกครั้งที่เคยเจอหรือว่าในเท่มีนัดกับใครหรือเปล่าลองฟังเสียงแม่ค้าค่ะ เขาได้แค่ยิ้ม เขาไม่เขาไม่พูดไม่อะไรเพราะว่า เขาแต่ปกติเขามาเขาจะหยอกจะอะไรแต่ว่า
นั่นที่เขามาครั้งล่าสุดที่หนูเจอก็คือว่าถามว่าอุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อแท้อะไรเงี้ยเขาก็ได้แต่ยิ้มแล้วเขาก็บอกเอาเหล้าให้ผมขวดใหญ่หนึ่งแค่นี้แล้วเขาก็ขับรถไปเลย อืมนี่แหละค่ะ

แต่ทั้งหมดปฏิเสธบอกไม่เกี่ยวข้องกับการตายของในเท่นะ
เดี๋ยวจะเรียกครอบครัวและกลุ่มเพื่อนมาสอบเพิ่มอีก
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะความคืบหน้า
เขาบอกว่านางดำบางกระโทกนะคะเป็นเจ้าของกระท่อมที่อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพ
เนี่ยมันใกล้นะสักห้าสิบเมตรคือนางดำเล่าแบบนี้ว่า
ชาวบ้านตรงนั้นน่ะมีบางส่วนเขาชอบกินเนื้อสุนัขนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสุนัขตัวไหนที่ชอบกินไก่หรือว่ากัดคนเจ้าของสุนัข
มักจะมาบอกให้คนที่ชอบทานเนื้อสุนัขเอาไปฆ่าชำแหละแล้วกินเนื้อ
ก็จะมาใช้กระท่อมตรงนี้เป็นที่ชำแหละสุนัข
แต่ผู้ตายก็ไม่เคยมากินด้วยนะทีนี้เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงมาตายตรงบริเวณนี้ค่ะ
อ๋อ ทางด้านคดีตำรวจไม่ฟันธงเรื่องของสาเหตุการฆ่าโหดในครั้งนี้นะคะ
แต่มีความเป็นไปได้ว่าในวันเกิดเหตุน่าจะมีการมาชำแหละสุนัขกันหรือเปล่า
แล้วไปเกิดการทะเลาะกันกับคนตายไหมแต่ยังระบุไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วเขามีประเด็นทะเลาะอะไรกับใครเดี๋ยวต้องพยายามติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ